ต่อกันที่สาวสวยคนนี้ดีกว่าสวยโสดแล้วก็ปังมากเวอร์นะคะ
สำหรับนี่น้องโบเมลดาของเราอย่างที่รู้กันตอนนี้ค่ะ
ประเดิมการย้ายสังกัดนะคะน้องโบเนี่ยบอกเลยได้ประกบกับเบอร์หนึ่งของช่อง
อย่างณเดชน์คูกิมิยะนะคะและไม่ใช่คนเดียวนะเดี๋ยวเรามาพาเรทให้ดูว่ามีใครบ้าง
ฟันเรตติ้งไปคุณผู้ชมค่ะได้อย่างสวยงามแล้วก็ได้ทั้งกระแสด้วย
พร้อมกับนี่มีเสียงชื่นชมว่าเป็นการเปิดตัวละครเรื่องแรกในบ้านหลังใหม่ได้อย่างสวยงามไม่น้อยเลยนะคะ
อันนี้ก็ต้องปรบมือด้วยนะคะเพราะว่าเรื่องนี้น่ารักไงธรรมชาติ

แจ๊คชอบดูเรื่องนี้เห็นพูดถึงบ่อย
ผลงานเรื่องถัดไปค่ะพระเอกก็ยังปังไม่หยุดนะจ๊ะ
เพราะว่าละครเรื่องที่สองของน้องโบเนี่ยจะเป็นการโคจรมาร่วมกัน
หมากปรินยังไงล่ะเออก็ได้ผู้จัดนะคะพี่นกจริยานี่แหละ
แววมาว่าอุ้ยเป็นแบบดราม่านะรับประกันว่าความไฟลุกพรึบพับแน่นอน
ครั้งนี้เนี่ยร่วมงานกันกับพระเอกตีสุดหล่ออย่างอเล็กธีรเดช
แฟนรอติดตามได้เลยนะจ๊ะเออแล้วก็เพลงของพี่ก้องสหรัฐนะ
แล้วก็ได้ดาราสาวมากฝีมือพี่โดนัทโดนัทมนัสนัน
หลายงานแล้วนะขวัญมีอีกไหม?
ยังจ้ะยังไม่หมดนะจ๊ะบอกเลยว่าปังมาก
เป็นไปไม่ได้เลยจ้ะภาพยนตร์ก็มาเปิดตัวมาแล้วสดร้อนนะคะ
พระเอกหนังคนล่าสุดของน้องโบเนี่ยนี่เป็นตัวท็อปวิกสามด้วย
น้องเจมส์จิรายุ รักมากเลยอะคู่นี้
โปรเจกต์เรียกน้ำย่อยมาเป็นภาพนิ่งนะคะก็ออกแนวแบบว่า
ชื่อเรื่องน่าสนใจทีเดียวคุณผู้ชมค่ะอโยธยามหาละลวย
ได้ฟังแล้วมันน่าจะเป็นภาพยนตร์ขำไหม
ก็รอลุ้นกันนะคะก็ยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดอะไรนะคะ
แต่แง้มว่าเขาบอกว่าเป็นหนังรักสายมู

นี่จะบอกว่าเห็นรายชื่อพระเอกแต่ละคนนะที่มาประกบคู่กับน้อง
โบเมลดา โอ้โห โอ้โหปังทั้งนั้น ปังไม่ไหว ตัวท็อปทั้งนั้นเลยอะ มีแต่ตัวท็อปท็อปเลย งานรุมน้องโบมาก เบอร์นี้เรียกว่าฮอตสุดๆไปเลยเนาะ จริงนะคะยก งานเยอะขนาดนี้ดิฉันยอมอกหักนะ
วันนี้จะไปบอกเลิกแฟนเลยอยากงานเยอะ โอ้ย

ไปข่าวต่อไปค่ะ ไม่ไม่คืออย่างนี้